ยอมรับนะคะว่าช่วงนี้กระแสเมีย สองพันสิบแปด โอ้โหมาแรงมากเวอร์
ทั้งในละครและชีวิตจริงอย่างที่เราได้ติดตามข่าวกันไปนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน
เคยมีประเด็นของพี่ธัญญาธัญเรศ
เคยตกเป็นข่าวคราวกับเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ
จนได้รับฉายาว่าเป็นเมียหลวงลวงสังหารไปครองนะคะคุณผู้ชม
แล้วพอเกิดกระแสเรื่องเมียสองพันสิบแปดแบบนี้เกิดขึ้น
ธัญญารู้สึกอย่างไรเราไปถามพี่ธัญญากันเลยค่ะ
แบบนี้มันมีในทุกสังคมอยู่แล้วล่ะค่ะ
มันมีในทุกประเทศทุกสังคมอยู่ที่ว่า
ใครจะเจอในลักษณะไหนอะไรอย่างนี้
อย่างเรื่องเราเราเฉยแล้วมันเหมือนมันผ่านมานาน
แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจเก็บมาเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตแล้วอะค่ะ
คนเจอครั้งแรกครั้งที่สองมันยากที่จะมีสติ
เราผ่านมาก่อนเรารู้ดีสติเนี่ยมันจะมาก็ต่อเมื่อเจอบ่อย
ชิลมากค่ะตอนนี้แบบไม่กลัวค่ะไม่กลัวเข้ามาเลยค่ะ

เข้ามาเลยค่ะไม่กลัวค่ะนี่คือสตรองของจริง
ธัญญาบอกว่าสติมันจะมาเมื่อเราเจอเหตุการณ์นี้บ่อย
คือสตรองมากนะค่ะคุณคือแบบถ้าครั้งแรกเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยอาจจะแบบยังคุมสติตัวเองไม่ได้
พอเจอครั้งที่สองครั้งที่สามรู้แล้วว่าจะต้องรับมืออย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

โดยดิฉันเชื่อนะว่าน่าจะได้รับกำลังใจจากลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องลียานี่แหละนะคะ
แต่ตอนนี้ครอบครัวชีแฮปปี้ดีมากเวอร์นะ
เห็นภาพครอบครัวสุขสรรค์ออกมาด้วยในโซเชียลอะ นะคะ
คนในวงการเองนะคะ หรือว่าพี่ๆสื่อมวลชนเองก็เลยไปถามคนที่เขามีครอบครัวแล้วอีก